รวมไปถึงใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์

ไปเจอกับสายเคเบิ้ลที่มันระโยงระยางลงมา

เอาดูเอาละกัน

ใช่ครับพี่ฝนครับนายเอกรินทองขาวอายุสามสิบสามปีพ่อหนุ่มรายเดอร์คนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ประสบเหตุถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาไปส่งงานเรียบร้อยแล้ว
ขากลับขับขี่รถมาตามถนนสามศูนย์สี่เพื่อกลับเข้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
พูดให้ถูกนะ ฮะเข้ามาตัวเมืองฉะเชิงเทรา จนมาถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณโชว์รูมจำหน่ายรถ
สังเกตเห็นแล้วสายเคเบิลมันตกลงมามันระโยงระยางลงมานั่นแหละ
แต่จังหวะนั้นลมมันแรง ฝนมันใกล้จะตกแล้วไง
ฝนอีกแล้วเหรอ ฝนอีกแล้ว ฝนอีกแล้ว ไม่ใช่ฝนธนสุนทรนะแต่เป็นฟ้าฝนนะครับ
ด้วยความที่ว่าลมมันพัดลมมันพัดก็ทำให้สายเคเบิ้ลมันถูกพัดเข้ามาที่เขา
แล้วก็พันที่คอของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจอุบัติเหตุจริงคุณผู้ชม
แต่อย่างนี้พอมันพันที่คอแล้วไงกระชากสิครับโอ้โห
รถมันกำลังวิ่งไปรถมอเตอร์ไซค์ถูกกระชากแล้วก็ล้มลงกลางป่าข้างป่า
แบบที่เป็นป่าข้างทาง ป่าละเมาะ
เออป่าละเมาะข้างข้างทางข้างถนนนั่นแหละครับ
แล้วเขาบอกอย่างนี้นะ โอ้โหเขาล้มลงไปเนี่ย ค่ะ
เขาสลบอยู่พักหนึ่งนะจนเขารู้สึก ได้สติขึ้นมา

กลัวว่ารถคันอื่นจะโดนอุบัติเหตุแบบเขา

ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
เอ็กซาเรย์เนี่ยก็บอกว่า
ไม่มีชิ้นส่วนใดหักแต่ได้รับ แผล โอ้สาธุ
แผลฟกช้ำโอ้โหแผลถลอกอีกเพียบ
แล้วที่คอ พี่ฝนดูสิ ค่ะ
นี่แบบเป็นรอยแดงพูดเห็นเลยอะ

ยังเห็นอยู่เลยอะ เนี่ยดูไกลยังเห็นอยู่เลยอะ ค่ะ

เขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะครับ

ก็ต้องเสียเงินเสียทองอีก
นาย เอกรินบอกว่าเมื่อวานหลังส่งอาหารแล้วเนี่ย ค่ะ

เพราะหากมีผู้โดยสารมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

เพราะเราเห็นเยอะแล้วไอ้สายไฟสายเคเบิ้ล

ถ้ามีผู้ที่เกี่ยวข้องที่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร
ก็น่าจะจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ
ไปลองฟังเสียงเขาบอกหน่อยฮะ ค่ะ มันจะเป็นที่โล่งแล้วคือลมมันพัดสายเคเบิลที่มันขาดอยู่ ปลิวออกมาริมถนนตรงช่วงไหลทางที่มอไซค์วิ่งครับ ก็มาพันคอ ตัวเราเจ็บแล้วทำไมเรายังถึงต้องเก็บสายไฟให้มันเข้าที่อะ เดี๋ยวคนอื่นก็มาโดนอีกครับ ใช่ก็อยากจะให้เขาเก็บให้เรียบร้อยหน่อยครับ อย่าให้แบบรอ อ๋อก็กลัวคนอื่นมาโดนด้วยเราก็เก็บ

ทำให้มันดีหน่อย อืม ก็ถือว่ามีน้ำใจนะถึงแม้ว่าตัวเองจะเจ็บ โอ้โห

ก็ช่วยเก็บสาย เคลียร์สายเคเบิ้ลเข้าข้างทางไว้ก่อน
แต่ถ้าไม่จัดการให้เด็ดขาดเดี๋ยวลมพัดลมเพ
มันก็มาอีกเพราะตอนที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุ
บอกเขาก็เห็นแล้วแต่พอลมมันพัดเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อช่วยกันเก็บให้เรียบร้อย ด้วยนะคะ ถูก ต้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และ